คุณผู้ชมครับวันนี้เจาะสนามการเมืองครับ
ทางด้านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับ
ก็แถลงชัดเจนว่ายืนยันเดินหน้าต่อในโครงการนี้ครับ
แม้จะมีเสียงทัดทานคัดค้านออกมาอย่างต่อเนื่องก็ตาม
เพราะนี่คือเหตุผลที่ทางเพื่อไทยนั้นประกาศ
นโยบายเอาไว้แล้วและแถลงต่อรัฐสภาแล้ว
หลายคนมองว่านี่อาจจะไม่ใช่นโยบาย
ที่ต้องการจะช่วยเหลือประเทศอย่างแท้จริง
อาจจะแฝงเรื่องการหาเสียงเอาไว้ด้วย
แต่ทางเพื่อไทยก็ยืนยันแล้วก็ปฏิเสธนะครับ

ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาทางใดก็ตาม

วิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทางรัฐบาลนี้บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด กับเรื่องโครงการเงินดิจิตอล ได้มีฟังได้มีการรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำทั้งหลาย จากทุกๆหน่วยงาน รวมถึงทั้งแบงก์ชาติด้วยนะครับเราน้อมเราน้อมรับน้อมไปพิจารณานะครับ
เพื่อจะมีการปรับปรุงแต่งเติม
ให้ทุกอย่างดูดีขึ้น
คำประกาศที่หนักแน่นของนายกรัฐมนตรีต่อ
ในแง่การคลังและหนี้สาธารณะของประเทศ
จะส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมาก
ซึ่งประเด็นที่นักวิชาการทักท้วงมากที่สุดก็คือ
แจกเงินให้คนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไป
เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลในทางเศรษฐศาสตร์
หากต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจควรใช้มาตรการอื่นแทน
ที่ไม่เพิ่มความเสี่ยงทางการคลังและมีประสิทธิภาพมากกว่า
โดยควรมุ่งไปที่ครอบครัวที่มีรายได้น้อย
แจกเงินให้เป็นการทั่วไป
นั่นจึงทำให้การแถลงของกระทรวงการคลังในช่วงบ่ายวันนี้

ไม่ใช่ทุกคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปจะได้รับเงินนี้เสียแล้ว
ซึ่งอาจจะมีบางกลุ่มไม่ได้รับเงินนี้
โครงการที่ถูกออกแบบว่าอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะได้เงินคนละหนึ่งหมื่นก็คือ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน
อันนั้นต้องหมายความว่าทุกคนเข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนครับ
ต้องมีการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าร่วมโครงการ

รายละเอียดของโครงการผมว่าชัดเจนนะครับ
ปลายเดือนนี้เราคงจะได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบ
นะครับว่าโครงการนี้จะมีรายละเอียดอย่างไร
ซึ่งหลาย ๆ เรื่องนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างวันแรกที่เกิดขึ้น
หากดูเงื่อนไขในการรับเงินนี้ตามที่เคยประกาศไว้
ตอนแรกจะพบว่าต้องเป็นผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบหกปี
ใช้เงินนี้เพื่อซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรค
เครื่องมือทำกินในร้านค้ารัศมีสี่กิโลเมตรตามภูมิลำเนา
ไม่สามารถซื้อของบนออนไลน์มีระยะเวลาโครงการ หก เดือน
เงื่อนไขทั้งหมดนี้พักเพื่อไทยก็ไม่สามารถตอบได้เต็มปากว่า
จะสร้างประโยชน์ได้จริงหรือไม่
อย่างไรก็ตามนายเศรษฐาเคยลั่นไว้ว่า
นโยบายของพักจะพาคนไทยพ้นหลุมดำและความยากจน
ที่สำคัญนโยบายดิจิทัลวอเรจจะเป็นจุดเริ่มต้น
ให้คนไทยลุกขึ้นมาทำมาหากินได้อีกครั้ง
ถ้าวันนี้รัฐบาลแจกเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
คำถามที่แม้แต่คนที่ได้รับเงินก็ยังไม่แน่ใจ
ว่าจะตอบได้ก็คือจะเอาไปทำอะไร
ที่สำคัญนโยบายนี้จะนำมาซึ่งภาวะเงินเฟ้อ
ให้กลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกหรือไม่
หากเป็นเช่นนั้นได้เตรียมแก้ปัญหาไว้หรือยัง
เพราะต้องไม่ลืมว่านอกจากการแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
รัฐบาลยังมีมาตรการพักหนี้ลดค่าน้ำมันและลดค่าไฟ
ทั้งหมดนั้นล้วนแต่ต้องใช้เงินในการอุ้มทั้งสิ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน